คุณผู้ชมครับช่วงนี้เรื่องของดอกเบี้ยเป็นสภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นครับ
ล่าสุดธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็มีการประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ย
โดยเฉพาะดอกเบี้ยสำหรับคนที่มีการกู้ซื้อบ้านครับ
ก็มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
ใครที่กู้ซื้อบ้านก็ต้องแบกรับเรื่องของสภาวะดอกเบี้ยหน่อยนะครับ
แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์พิเศษและเงินฝากประจำด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
เพื่อให้สอดคล้องกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย
ซึ่งมีการปรับขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้ว
การปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้แน่นอนจะส่งผลกระทบกับลูกค้าที่ไปกู้
ไปขอสินเชื่อในการซื้อที่อยู่ใสซื้อบ้านโดยตรง
เพราะว่าเราต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
แม้ว่าจะผ่อนค่างวดเท่าเดิมเท่ากันทุกเดือน
แต่เงินที่มันตัดเงินต้นมันน้อยลง
ที่เหลือจะตัดไปในส่วนของดอกเบี้ยที่มันเพิ่มขึ้นครับ
ได้ลดภาระเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะครับ
อีกหนึ่งประเด็นไปดูที่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศกันบ้างครับ
ล่าสุดมีการประกาศจัดหาแหล่งเงินกู้ระยะสั้นในประเทศแล้ว
ต้องการเงินห้าร้อยล้านบาทครับนะฮะในระยะเวลาการกู้สามปี
เพื่อเอาไปใช้ในเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการทั่วไปของบขศครับ
ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของบขศได้แล้วก็สามารถจะเข้าไปดูตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
บขสตอนนี้เขาต้องการเงินไปเสริมสภาพคล่องถึงแม้เนี่ยนะฮะปีที่ผ่านมาจะมีรายได้จากการให้บริการประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
แต่ว่ายังคงขาดทุนสะสมรวมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
หรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ